บางประกงก่อนหน้านี้หลายคนที่อยู่บริเวณนั้น
คงจะตกอกตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น
เมื่ออยู่มีปรากฏภาพผู้หญิงคนนึง

แล้วเนื้อตัวเนี่ยล่อนจ้อนแก้ผ้าไปหมดเลยนะคะ
ร้อนถึงกู้ภัยต้องเข้าไปช่วยเหลือ

ป่ะน้ำไม่ขึ้น เห็นนะ ถอดกางเกงด้วยมั้ง
เนี่ยค่ะเป็นเป็นเรือที่เจอผู้หญิงคนนี้แล้วพยายามจะเข้าไปใกล้ๆเพื่อที่จะช่วย
แต่เธอก็ไม่ยอมไม่ยอมรับการช่วยเหลือนั้นไม่ยอมขึ้นมาด้วย
ใช่แล้วประเด็นคือก็คือเปลือยทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะแก้ผ้าหมดเลย
และนี่คือแม่น้ำบางประกงนะคะอยู่ที่วัดหลวงพ่อโสธรที่ฉะเชิงเทรา
คนที่เห็นในน้ำเนี่ยคือนางสาวสิริขวัญนะคะอายุสี่สิบสองปีนี่เห็นไหม
เจ้าหน้าที่พยายามเอากู้ชีพเอาเสื้อชูชีพลงไปเพื่อที่จะให้เขาเกาะแล้วก็ช่วยดึงขึ้นมา
มีเรือลอยอังคารที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ค่ะก็โยนเสื้อชูชีพไปให้เธอไม่สนใจไม่ยอมขึ้นจากน้ำลอยคอไปเรื่อยๆตา
ระแสน้ำในท่าพนมมือแบบเนี้ย สุดท้ายกู้ภัยทำยังไงรู้ไหม
ขี่เรือขี่เจสกีอะค่ะออกไปช่วยแต่ทำยังไงยังไง
นางสาวสิริขวัญก็ไม่ยอมขึ้นมาจากน้ำอะเจ้าหน้าที่อะค่ะก็ต้องก็ต้องลาก
ขออนุญาตใช้คำนี้ลากลากตัวผู้หญิงคนนี้ค่ะ
ลากมาเพราะว่าเธอไม่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เลยอะค่ะ ค่ะ
ลากเธอออกมามาพาดกับเจสกีแล้วก็ค่อยๆนำขึ้นฝั่ง อ่า
ลักทุเลกันแบบนี้นะคะพยายามช่วยชีวิตนั่นแหละนะ
อะขนาดขึ้นมาบนฝั่งแล้วเดี๋ยวมาดูนะว่าพอขึ้นฝั่งปุ๊บ

ยังยังไม่ยอมรู้สึกตัว

นี่ค่ะยังนอนพนมมืออยู่ที่บนฝั่งอยู่เลยนะ
แล้วเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องเอาเหมือนเอาผ้ามาปิดไว้

เอาผ้ามาปิดไว้แล้วก็นอนพนมมือแบบนี้ค่ะ

ก็เอาผ้ามาคลุมไว้แล้วก็ยกขึ้นเปรย์สนาม
ส่งไปโรงพยาบาลทั้งที่สภาพแบบนี้ค่ะ
เอาล่ะเราไปสอบถามคนที่เห็นเหตุการณ์กันหน่อย

ไปคุยกับคุณบุญเลิศคำสวัสดิ์นะคะ
เป็นเจ้าหน้าที่วัดหลวงพ่อโสธรบอกว่า
เห็นนางสาวสิริขวัญเนี่ยขับกระบะดำกระบะสีดำ
มาจอดที่ลานวัดตอนสี่โมงเย็น
หลังจากนั้นก็เดินลงไปที่ท่าน้ำ
แล้วจู่ก็ดิ่งลงไปในน้ำเลย
ตอนแรกที่เจอเนี่ยนะยังสวมเสื้อผ้าครบอยู่เลย
แต่ต่อมาก็ถอดเสื้อผ้าออกจากออกจากร่างเธอจนหมด

คือเหมือนกระโดดลงไปเสร็จแล้วตอนกระโดดเนี่ยยังสวมเสื้อผ้าอยู่

แล้วก็พนมมือรอยตัวอยู่แบบนี้นะคะ
เนรที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าตะโกนเรียกหลายครั้งนะ
เธอก็ไม่ยอมขึ้นมาจากน้ำกระทั่งกู้ภัยมาช่วยเหลือ
ทีนี้เบื้องต้นเขาคาดว่าสาเหตุที่ไปนอนอยู่แบบนี้

เพราะอะไรเนี่ยหลักฐาน อยู่บริเวณนี้เลยนะคะ
ทั้งน้ำท่อมขวดน้ำกระท่อมเนี่ยค่ะ
แล้วก็มีรองเท้าผ้าใบด้วยตกอยู่บริเวณท่าน้ำ
ก็คาด ว่านี่อาจจะเป็นสาเหตุหลักหรือเปล่า ค่ะ

ผู้สื่อข่าวเดินทางไปพบกับพลเมืองดี
พลเมืองดีคนนี้คือคนที่นำเรือไปลอยอังคาร

นายสิริศักดิ์จิตรุ่งเรืองนะคะอายุห้าสิบสองปี
เธอเล่าให้ฟังว่าตัวเขาอยู่ที่ท่าน้ำหลังวัดหลวงพ่อมานานแล้ว
ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยนะอยู่มาก็หลายสิบปี

ผู้หญิงคนนี้ไปลอยคออยู่ในน้ำ
แล้วก็พนมมืออยู่ในแม่น้ำบางประกง

แล้วร่างของเธอก็ไหลลอยไปตามกระแสน้ำอีก
จากจุดที่ตกเนี่ยลอยไปสักประมาณสองร้อยเมตรได้อะ
แล้วก็ไม่ไม่จมอะคือเขามองว่าเป็นเรื่องที่แปลกมากอะนะคะ
เอาล่ะส่วนอาการของนางสาวสิริขวัญหลังตรวจสอบแล้วเนี่ย

ก็ให้ออกจากโรงพยาบาลกลับบ้านไปแล้วตั้งแต่เมื่อวาน
พี่ชายเนี่ยมารับกลับไปนะคะ
เธอก็อยู่ในพื้นที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซานั่นแหละค่ะ

แล้ววัดก็มีเนรมีพระเห็นผู้สื่อข่าวบอกว่า
เนรหลายคนไปเจอเธอด้วยนะคะตอนที่ลอยเปลือยอยู่ในน้ำ
ยังไงก็ครอบครัวดูแลหน่อยนะคะ